ที่จังหวัดชายภูมิค่ะคุณผู้ชมเจ้าของไร่มันสับปะหลังนะคะ
คือมีการเอารถไถเนี่ยออกไปจะขุดไร่มันสับปะหลังนะคะ

เจอซากหินลักษณะคล้ายกระดูกไดโนเสาร์
คุณผู้ชมกลายเป็นเรื่องตื่นเต้นเลยนะคะ
เป็นชาวบ้านที่ตำบลนายังกลัดที่จังหวัดชายภูมินะคะ
เอารถไถไปขุดมันสับปะหลังระหว่างที่ขุดลงไป
ไปเจอชิ้นส่วนกระดูกนะคะก็เลยเรียกเพื่อนมาดู
แล้วเก็บรวบรวมไปไว้ที่บ้านบ้านเลขที่หนึ่งสองหนึ่งศูนย์หมู่หนึ่งค่ะนะคะ
เพราะเชื่อว่าสิ่งที่เจอจะเกิดโชคเกิดลาบความเป็นสิริมงคล
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าไอ้ซากที่พบเนี่ย
นี่คุณดูนะว่าเป็นซากไดโนเสาร์จริงหรือเปล่า
แต่ก็มีความคล้ายกับกระดูกนะคุณสุวัสดิ์บอกแบบนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการประสานแจ้งหน่วยงานใดหรือว่าทางอำเภอให้รับทราบต้องแจ้งนะ
คะมิฉะนั้นแล้วผิดกฎหมายนะนะคะ เรื่องของพรบวัตถุอะไรเงี้ย วัตถุโบราณนะคะนะฮะอืม ครับ
จากพบโครงกระดูกแล้วนะคะคุณสุวัสดิ์ยังไปพบก้อนหินอีกหนึ่งก้อน
ลักษณะสีดำเงาคุณ
คุณสุวัสดิ์บอกว่าคิดว่าน่าจะเป็นสะเก็ดดาวหรือชิ้นส่วนอุกาบาท
ตามที่เคยเห็นในข่าวเพราะก้อนหินเห็นไหม
เหมือนกับอีกข่าวหนึ่งเลยจำได้ไหมที่ยังที่ยังพิสูจน์ไม่ได้อะ

เขาบอกว่ามันเหมือนอุกาบาทเลยอะ
ก้อนหินก้อนนี้แปลกกว่าก้อนอื่นค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำคือเอาไปไหว้สักการะบูชา